บอกเลยว่าตกใจกันทั้งตำบลทั้งอำเภอ
เมื่อไปขุดเจอกับสิ่งนี้

ณที่บริเวณโบสถ์เก่าภายในวัดโคกมะม่วง
หรือที่ชาวบ้านเขารู้จักกันว่าวัดโคกกระท้อน

หมอปลาไม่ได้มา

เนี่ย มาเล่าเรื่องนี้ให้ได้ฟังนะครับค่ะ
วัดแห่งนี้อยู่แถวตำบลควนปริงจังหวัดตรัง
เป็นวัดโบราณนะกว่าสามร้อยปี
เขาบอกว่าได้ข่าวมาชาวบ้านที่นี่นะฮะ
เขาพบว่าพระเจ้าอาวาสพร้อมกับพระลูกวัด
และคนงานก่อสร้างมาขุดแล้วพบกับพระพุทธรูปโบราณฝังอยู่ใต้โบสถ์แห่งนี้
ซึ่งพระพุทธรูปที่พบนะครับก็เป็น พระพุทธรูปปางขัดสมาธิหนึ่งองค์
แล้วก็มีเสียงพระพุทธรูปทรงเสิร์ชมโนราสององค์ ค่ะ
ในสภาพนะเขาบอกว่ายังสมบูรณ์อยู่เลย
เท่านั้นยังไม่พอยังพบกับกรุพระเครื่องอีกเพียบ
ทั้งหมดนะเขาคาดว่าจะมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี

เอาล่ะโดยพระปราโมทสุทธจิตโตเจ้าอาวาสก็เล่าว่าก่อนหน้านี้ทางวัดนะได้มีการบูรณะโบสถ์
ซึ่งหลังจากบุรณะเสร็จแล้วก็ตั้งใจจะเจาะขุดหลุม
เพื่อจะปิดลูกนิมิตฝังทอง
เฮ้ยปิดทองฝังลูกนิมิตรถูกแล้ว
นี่แหละครับเมื่อถูกตั้งนานแล้วน้องใบตอง

เขาเจาะลงไปแล้วทีนี้ไปเจอกับอะไรรู้ไหม
พระพุทธรูปถูกฝังอยู่
คาดว่าพระพุทธรูปเหล่านี้น่าจะมีการก่อสร้างมาตั้งแต่ในช่วงที่มีการสร้างวัด
อายุเนี่ยอย่างที่บอกประมาณสักร้อยปีแล้วก่อนหน้านี้ชาวบ้านเล่ากันมานะครับ
นานเลยว่ามีพระพุทธรูปถูกฝังไว้ใต้โบสถ์แต่พระท่านก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเล่าไม่
เศษโครงกระดูกของมนุษย์ถูกฝังอยู่ใต้โบสถ์อีกด้วย
อันนี้ฮือฮามากเป็นเรื่องที่ฟังแล้วขนหัวลุกอยู่เหมือนกัน

ก็กลายเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาพูดกันมา
แล้วก็ล่ำลือถึงความอาถรรพ์ของโบราณสถานแห่งนี้ว่า
มีสิ่งเร้นลับเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
มันเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ ยังไงซะฟังหูไว้หูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ ค่ะ
เดี๋ยวนะคะคุณคะขนนี่ลุกคุณเนี่ย
ขนนี้ลุกเลยเออโอ้โหแบบเป็นเรื่องที่มันแบบ

ฟังไม่รู้เรื่องเอาจริงเสียงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขนลุกเลย

เขาบอกว่าให้เล่าแบบน่ากลัวน่ากลัว อันนี้น่ากลัวแล้วเหรอ?
ก็ใช่ไงก็มันอาจจะมีสิ่งนั้นรับซ่อนอยู่ในนี้ก็ได้

ดิฉันปรับตามคุณไม่ทันเลยคุณคุณไปกินยาแก้แปรปรวนหน่อยไหม
คุณผู้ชมส่งมาว่าดิฉันเนี่ยทานยาลืมเขย่าขวดหรือเปล่า
ดิฉันว่าไม่ได้ดิฉันคนเดียวนะคะดิฉันอาจจะลืมเขย่าขวด
แต่คนนี้ไม่ได้กินยาแน่

เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ตามไม่ทันเลย
แต่เป็นข่าวแบบหน้าขนลุกเหมือนกัน
แล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อเขาเห็น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ